ขณะที่ไปกางเต็นต์พักแรมกับเพื่อน

นักท่องเที่ยวหญิงคนนี้บอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ

เพื่อนก็ตามหาตามหาไม่เจอเลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่เห็นร่องรอยค่ะเป็นกิ่งไม้หักลงไปเป็นทางยาวกว่ายี่สิบเมตรนะคะ
เจ้าที่ก็เลยโรยตัวเพื่อลงไปช่วยนำตัวขึ้นมาได้
นำส่งโรงพยาบาลเขาค้อตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลเขาค้อเร่งนำกำลังเข้าค้นหานักท่องเที่ยว
เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเขาบริเวณดอยตัวเพ่งบ้านห้วยน้ำขาว
อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ห่างจากจุดกลางเต็นต์ของนักท่องเที่ยวประมาณ สามสิบ เมตร

เป็นร่องรอยของกิ่งไม้หักเป็นทางยาวลงไปลึกกว่า ยี่สิบ เมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เชือกโรยตัวลงไปด้านล่าง
แล้วก็พบผู้บาดเจ็บซึ่งก็คือนางสาวอิสรี
มีปิ่นอายุ สี่สิบสาม ปี ชาวจังหวัดกาญจนบุรี
มีบาดแผลถลอกที่บริเวณศีรษะบริเวณแขน
แล้วก็ข้างขวาแขนข้างขวาหักด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่และชาวโม้งในพื้นที่เขามีความชำนาญในการปีนเขา
ค่ะคุณผู้ชมก็เลยช่วยกันนำร่างผู้บาดเจ็บขึ้นมาได้
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเขาค้อ
จากการสอบถามนะคะก็รู้ว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวไปกางเต็นท์
กับคณะรวมแล้วแปดคนก่อนเกิดเหตุตื่นขึ้นมากลางดึก

จากนั้นก็หายตัวไปเลยค่ะเพื่อนพยายามช่วยกันตามหา
แต่ไม่เจอก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือ
สุดท้ายก็พบร่างผู้บาดเจ็บนะคะ
นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลเขาค้อตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ